คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ค่ะก็กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์
ประเด็นมันเกิดมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีแล้ว
แต่ว่าพอมีการโพสต์คลิปนี้เนี่ยก็ทำให้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะคะ
เป็นนาทีที่ชายชะกันกลุ่มหนึ่งค่ะ
เอาปืนรัวยิงขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ

หูอื้อหมดแล้ว
โคปล่อยเลยครับโคปล่อยเลยครับ

อ้าวไอ้กุ๊กมันยิงปืนเหรอวะ

เอ่อ
อ่านี่แหละค่ะเป็นคลิปที่มีการโพสต์ในโลกออนไลน

ว่าชายชะกันกลุ่มนี้ประมาณสี่ห้าคน
คือลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านอาหาร
นะคะอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ลักษณะเหมือนแบบสวัสดีปีใหม่

นะคะมีเสียงปืนดังรัวขึ้นมาซ้ำอีก

ถ้าเราฟังอยู่เราจะได้ยินจบหรือยังหูดับแล้ว

โอ้โหคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะโซเชียลระอุเลยค่ะ
หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ก็ส่วนใหญ่จะไปในเชิงตำหนินะคะบอกว่า
โอ้ตั้งแต่ปีใหม่แต่อายุความยังอยู่นะคะ
เก็บคลิปไว้แบบนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้เพื่อนเนี่ยซวยเหมือนเดิม
ไม่รอลงอาญาแล้วทำแบบนี้คิดว่าเท่หรือ
ความคิดเห็นจะไปในเชิงตำหนิทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็มีรายงานด้วยนะคะว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
เป็นสมาชิกอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองด้วยค่ะ
คุณผู้ชมดูความคิดเห็นในโลกออนไลน์นะคะ
การยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยก็ต้องก็ต้องทราบเอาไว้นะคะ
เพราะว่ามีความผิดตามพรบออาวุธปืน
คือห้ามพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ฝ่าฝืนโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

แล้วถ้ายิงยิงแบบนี้กระสุนไปตกบ้านใคร
ทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายหรือมีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ย
คนที่ทำก็จะมีความผิดนะคะตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษจำคุก
ไม่เกิน สิบ ปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท รวมถึงมาตรา สามร้อย ทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ คลิปนี้นี่ก็ถึงแม้ว่าจะเกิดตั้งแต่ปีใหม่
แต่ก็เป็นหลักฐานที่ให้ตำรวจสามารถดำเนินการเอาผิดได้